ข่าวตั้งแต่ปีห้าหนึ่งแล้วก็มีภาพมีคลิปเสียงในการคุยกันระหว่างแม่ของน้องกับทางคุณลีน่าจังเอาไว้
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะฮะลองฟังนะฮะ
สองหมื่นแล้วพอตอนคลอดพี่จ่ายค่าทำคลอดให้หมดแล้วก็ให้หนูใช้เดือนละสามหมื่นสองเดือนแล้วเสร็จแล้ว
พอสามหมื่นสองเดือนเสร็จหนูก็มาทำงานกับพี่เป็นเสมียนเป็นเซลล์ก็ได้เดือนละสามหมื่นนะแล้ว
ถ้าลูกเนี่ย จะเลี้ยงก็เลี้ยงจะเรียนหนังสือพี่ส่งเรียนจนจบปริญญาตรี
ถ้าเธอไม่เลี้ยงจะไปมีผัวใหม่
นี่คือสิ่งที่คุณลีน่าจังได้คุยกับภรรยาของผู้ตาย

อยากจะสื่อไปถึงอีกมุมหนึ่งด้วยก็คือ
คุณนิชคุณนิชการนะฮะคุณนิชการหรือว่าคุณโอ

ไม่ได้รับการติดต่อมาเลยนะคะ
ตั้งแต่ปีห้าสองคือ ใช่เบอร์เบอร์โทร

น้องสะพ้ายค่ะเบอร์โทรของพี่อะคือ
ตั้งแต่เปิดเบอร์โทรศัพท์มา อืม คือผมผมขอ
ไล่ทำลายครับพออ่า

ตั้งคันเจ็ดเดือนแล้วก็ มาคลอดที่แพร่

แล้วก็ช่วงของปลายปี ห้าหนึ่ง นะครับ
ไปตามสื่อนะครับคุณลีน่าจังแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
ก็เหมือนกับว่าติดต่อทางแบงค์กลับมา
ทางทางครอบครัวกลับมาว่าพี่จะไปทำงาน
พี่ขอเอาน้องเนี่ยไปให้
ให้ทางบ้านได้ไหมไปฝากเลี้ยงได้ไหมอะไรอย่างนี้

ใช่ครับ หลัง จากนั้นเราก็ก็รับก็รับโอเครับใช่ค่ะแล้วก็
ก็รับอะนะคะแต่แต่พี่มีข้อแม้ว่า
ถ้าคุณมารอบนี้หมายความต้องเปลี่ยนหลักฐานมาให้พร้อม
เพื่อที่จะคือจะโอนนะคะจะโอนเป็นบุตรบุญธรรม
คือถ้าจะเอาหลานมาให้เลี้ยงเนี่ยต้องยกหลานให้เป็นลูกบุญธรรมของป้านะ เพราะกลัวว่าเขาจะเอาลูกไปอีกอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่ที่ไปครั้งแรกนะครับคือคือคือแม่ของเขาเนี่ยพาพาเด็กสองคนหนีไป พาเด็กสองคนหนีนะครับใช้คำว่าหนีนะครับ ถูกต้องฮะ หนี ปลายปีห้าหนึ่ง หนีตั้งแต่อยู่ในเดือนน่ะนะคะ พอคลอดได้สักไม่ถึงเดือนนะครับ
แล้วก็พาหนีไปเลยหนี ซึ่งในซึ่งในช่วงเวลานั้นอะขึ้นมากรุงเทพ แล้วก็มาหาคุณลีน่าจังไม่ได้มาหาไปไป ถูกต้อง คุณพูดโกหกฉันแจ้งความดำเนินคดีคุณได้นะ

เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น คุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วคุณก็ไปให้สื่อสัมภาษณ์
แล้วเนี่ยมาออกอากาศสดคุณก็ยังพูดอย่างนี้อีก

ย้อนไปปีห้าหนึ่งนะเดี๋ยวให้คุณลีน่าจังเล่าให้ฟังดีกว่านะ

เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวฟังทางคุณลีน่าหน่อย
แต่ว่าวันนี้ยืนยันว่าคุณลีน่าจะช่วยเด็ก

คำไหนคำนั้น เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง